คำว่าองค์กรอาชญากรรมเนี่ยมันมีอยู่ในพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปราม
ต่างประเทศ ทีนี้อันเนี้ยจริงๆแล้วเนี่ยที่เราพูดกันซ่องโจร
มันไม่ใช่ซ่องโจรมันเป็นอ้างยี่มาตรา
สองร้อยเก้า ประมวลกฎหมายยาบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไปสมคบกันกระทำความผิดเนี่ย
ปกปิดอย่างเป็นลับมีองค์กรมีมีทำความปกปิดความลับนะครับ
และมีเครือข่ายที่จะทำความผิดอันนี้โทษเจ็ดปี
คนที่เป็นสมาชิกถ้าที่คุณภาคภูมิถามเมื่อกี้
กว่าคนโดนแล้วนะคนละเจ็ดปีก่อนนะ
คนที่ว่าออกจากกลุ่มไม่ทันนั่นแหละ

ปีข้อหาเป็นสมาชิกซ่องโจร
เขามีแอปพลิเคชันที่เขาเข้าไปอยู่ด้วยกัน ครับ

มันไม่จำเป็นต้องอยู่ในบ้าน อ่านี่อันที่หนึ่ง
อันที่สองคนที่มีตำแหน่งเป็นหัวหน้าเป็นเลขาหรือเป็นผู้จัดการ
หรือแม้ที่ท่านผู้บัญชาการบอกว่าสอบบอกว่าเป็นเป็นอะไรนะเป็น เหรัญญิก
พวกนี้มีตำแหน่งอยู่ในกลุ่มนี้โทษสิบปีปรับสามแสน
คนที่ตำรวจไปถึงแล้วบอกอย่าสู้นะอย่าสู้นะนั่นน่ะเหรันยิก
ถ้ามีตำแหน่งพิสูจน์ได้ว่ามีตำแหน่งนะสิบปี
อันนี้เฉพาะการเป็นสมาชิกนะ ต้องเข้าใจอย่างนี้นะเป็นสมาชิกต้องการทำกิจกรรม
ลับปกปิดอย่างเงี้ยแต่ถ้าเมื่อใดที่ไปทำ
สมมุติว่าหกเจ็ดคนที่จับได้แปดคนเก้าคนจับได้
กลุ่มนี้มาประชุมเหมือนกันและคนก็รู้ทั้งหมด
แต่ไอ้คนที่ไปลงมือทำเนี่ยอันนี้มันฆ่าโดยไตรตรอง
โทษมันประหารชีวิตไอ้คนที่นั่งอยู่ที่บ้านโทษเท่ากัน

ไม่จำเป็นต้องไปครับนั่งสั่งการอยู่
เป็นผู้จัดเป็นหัวหน้าใหญ่หรือหรือเหรัญญิก

มันมีทั้งพวกร่วมกันฆ่าร่วมกันยิง
แต่มันจะมีข้อหาหนึ่งคือซ่องสุมซ่องโจร
ยี่เนี่ยจริงแล้วคือองค์กรอาธิกรรมของไทย

แต่พอพัฒนาปีหกศูนย์หกหนึ่งเราก็มีองค์กรอาชญากรรมข้ามชาติ

เราก็เลยออกกฎหมายองค์กรอาธิกรรมข้ามชาติ

หนักกว่าเพราะฉะนั้นถ้าจะแจ้งข้อหาพวกนี้ต้องอ้างยี่ไปเลย
ถ้าซ่องโจรสมคบคิดกันแล้วก็ไปกระทำความผิด

แต่พวกนี้อยู่ยาวเป็นถ้าพูดว่าเป็นสมาคมสมคบคิดกันอยู่ยาวปกปิดการกระทำ
และดูอย่างที่ตำรวจเขาแสดงมาพนักงานสอบสวนแสดงมา
มันมีขั้นตอนเป็นความลับทุกเรื่องทุกเรื่องมีการวางแผน
อันนี้ต้องอ้างยี่สองศูนย์เก้าไม่ใช่ซ่องโจรสองหนึ่งศูนย์

แล้วคนที่เป็นสมาชิกอ้างยี่แม้ไม่ได้กระทำความผิด เจ็ดปี

เข้าใจว่าท่านพบตรบอกว่าลองท่านต่อบอกกวาดให้หมดก็นี่ไง

เอามาได้ถ้าทลายชุดนี้ได้ก็จะไม่เหลือ
ท่านผู้การบอกถ้าสลายได้ก็ไม่เหลือ อ่า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกด